มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมได้ดู
มีรถเก๋งคันหนึ่งขับผ่านหน้าบ้านขับผ่านปุ๊บ
หน่ำยิงใส่บ้านหลังนี้เลยนะคะ

ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะทีมข่าวของเรานับเสียงดู นี่น่าจะหกนัดค่ะ บ้านหลังนี้อยู่ในอำเภอนาทมจังหวัดนครพนมนะคะรถเก๋งสีขาวผ่านบ้านไปแล้วก็กระหน่ำยิงอะค่ะ กระสุนทะลุ
รัพย์อายุสี่สิบสามปีเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุมันมีแก๊งวัยรุ่นเป็นแก๊งเจ้าถิ่น
เขามีฉายามีชื่อแก๊งเสือกัสทักแชทเฟซบุ๊กมาหาค่ะ
เหมือนอวดนะคะเหมือนอวดความเป็นแก๊งเจ้าถิ่นความเป็นเสือของเขาเนี่ย
ขู่จะเผาบ้านอวดว่าเป็นนักเลงท้าทายหาเรื่องนี่ครับ
อยู่ดีก็ส่งข้อความไปท้าทายแบบนี้นะคะ
ก็เลยสงสัยว่าเป็นปัญหาส่วนตัวที่เคยมีมาก่อน
ก่อนจะถูกจับในคดีอาวุธปืนเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ถูกตัดสินให้จำคุกสามปีเพิ่งพ้นโทษออกมา
จากนั้นก็มาทำอาชีพสุจริตรับจ้างกรีดยางพาราในพื้นที่
แล้วเรื่องราวมันผ่านมาสิบสองปีแล้วทุกคนในบ้านก็เลยงง
เรื่องราวมันผ่านมานานขนาดนี้ทำไมคู่กรณียังตามหาเรื่องอยู่
ผ่านมาสิบสองปีนะคะ บางครั้งตัวผู้เสียหายบอกว่า
ทนไม่ไหวก็โต้ไปบ้างแต่ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ทำไมไม่เลิกแล้วต่อกันไป ส่วนข้อความข่มขู่อะค่ะ
ที่คู่อริส่งมาท้าทายอะค่ะ ส่งข้อความมาตอนเช้าใช่ไหมคะเนี่ย
ข้อความที่ให้คุณผู้ชมดูหน้าจอ เยอะมากพี่อุ๋ย ส่งมาเยอะเหลือเกิน
คืออวดศักดาคมคูนั่นนู่นนี่ท้าทาย
คือส่งข้อความตอนเช้าตอนดึกมายิงเลยอะค่ะ
ก็เลยเนี่ยแคปข้อความเอาไว้แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิด
นำไปให้ตำรวจนะคะสพนาธมเพื่อเป็นหลักฐาน
นำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ
เห็นเห็นหน้าไหม เห็นชัดเจนไหม ครับ เขาบอกว่าไม่มีใครเห็นหน้าแบบชัดเจน แล้วก็ รู้พอจะรู้ตัวไหมว่าใคร
ผมก็บอกว่าพอจะรู้ อืมอืมอืม ผมก็บอกว่าไอ้รถยี่ห้อนี้ อืม สีนี้
ดูกล้องนะ อืม ให้เราไปหาเอง
ครับให้ไปหาเอง ไปดูกล้องที่ไหน
ให้ไปหาดูกล้องตามเส้นทางนะครับ ตามเส้นทางใช่ไหม
เช้าผมก็ไปตามไปขอดูตามร้านค้า
คุณผู้ชมคิดว่าเรื่องมันจะจบไหมคะผู้เสียหายมีหลักฐานชัดขนาดนี้
ทั้งข้อความที่ส่งมาขู่ทั้งภาพจากกล้องวงจรปิด
ไม่จบนะคะ คือผู้เสียหายไปแจ้งความทั้งหลักฐานชัดๆแบบนี้ไม่จบ ครับ
กลายเป็นว่าคู่กรณีส่งข้อความมาขู่เพิ่มค่ะ
มาด่าแบบหยาบหยาบคล้ายค่ะขออนุญาตไม่อ่านอย่างละเอียด
แต่ข้อความที่ส่งมาเพิ่มความหมายมันก็คือ
กลุ่มผู้ก่อเหตุอ้างว่าไม่ลดตัวมามีเรื่องด้วยหรอกนะ
อย่าหาเรื่องใส่ตัวนะไม่รู้เหรอว่าเขาเป็นใคร
ประมาณว่าตำรวจก็ไม่กลัวอะไรก็ไม่กลัวอย่ารั่วเอาคนอื่นมาเกี่ยว

โดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็จุดต่างที่มันมีหลักฐานนะคะ
ทีนี้ค่ะคาดว่ามันเป็นการวางแผนร่วมกัน
แก๊งที่เป็นแก๊งคู่อริของทางบ้านผู้เสียหาย

แล้วเหมือนกับว่าพยายามจะทำลายหลักฐานเพื่อหนีความผิดกันด้วย
สาเหตุก็เนี่ยแหละค่ะน่าจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัว

แล้วก็เหมือนเป็นนักเลงประจำถิ่นมีเรื่องไม่พอใจกันมาก่อน
แต่ตำรวจบอกว่าก็จะเร่งติดตามตัวผู้ที่ก่อเหตุ